หลังจากไปเจอกันตอนเช้ามืดมาแล้ว

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้กันเลยครับผม
วันนี้นะครับเรื่องอย่างนี้ก็เป็นเรื่อง
ทุกพื้นที่ในวันนี้ฝนตกหนักครับ
แต่บางจุดครับอากาศยังร้อนอบอ้าวอยู่นะครับ
ร้อนแบบไหนต้องไปติดตามชมครับ
อากาศมันร้อนร้อนร้อนร้อนร้อนครับคุณผู้ชมครับ
บัดดี้ไม่ไหวแล้ว
ขอนอนเกยคางพาดอ่างน้ำแข็งแบบนี้แหละครับ

มันถูกใจถูกใจบัดดี้นักเชียว
บัดดี้เขาบอกว่าบัดดี้มีนิวาสถาน
อยู่บ้านห้วยสำรานจังหวัดอุดรธานี
แม้ห้วยจะสำราญแต่บัดดี้สิรำคาญรำคาญ
เพราะมันร้อนอยู่มาสิบเอ็ดปีแล้ว
ก็ต้องให้คุณแม่สุวรรณาภูพันนา
จัดหาน้ำหาท่าหาน้ำแข็งมาให้บัดดี้
คลายร้อนตลอดทั้งวัน ทุกวันเลยล่ะครับ
บัดดี้ก็ร้องร้องบอกแม่แม่แม่ขอน้ำแข็งใหม่ให้บัดดี้หน่อยครับ
หน้าหนาวหน้าฝนแม่ก็ต้องหาน้ำแข็งให้บัดดี้นะครับ
แม้จะไม่เอาคางเกยแต่ขออยู่ใกล้ให้อุ่นใจไว้ก่อน
บัดดี้ชอบครับ
มุ่งหน้าต่อไปที่กีฬาพื้นบ้านฮาเฮอีกแล้วจ้า
คราวนี้ไปที่โรงเรียนบ้านรามจังหวัดสุรินทร์
เขาจัดกีฬารามคลับครั้งที่สิบสี่
มีการแข่งขันชนแตงโมเข้าประตู
ทิศเป้ก็เลยเอามาให้ชมกันนะจ๊ะนะจ๊ะ
เขาจับคู่กันมาทีมละสองคน

หัวชนแตงโมให้กลิ้งไปกับพื้น
จนเข้าประตูฟุตบอลที่อยู่ห่างไปหนึ่งร้อยเมตร
ทิศเป้เห็นแล้ว จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนักนะครับ
ไหนจะต้องใช้หัวชนไปให้ตรงทาง
ไหนจะต้องเจอกับผู้รักษาประตู
แต่ด้วยสุดท้ายทักษะของสองหนุ่มนี้
ก็ใช้หัวชนแตงโมให้กลิ้งไกล

ได้รางวัลชนะเลิศไปครองเลยครับ
และปิดท้ายกันที่คลิปเด็ดส่งตรงมาจากผู้ใหญ่สามิตรพากุล
ผู้ใหญ่บ้านน้องแหวงอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
ที่เดินไปเจอเจอเจ้างูกำลังงับหัวปลาไหลอยู่ครับ
อยู่ริมบ่อน้ำผุดประจำหมู่บ้าน
งูงับหัวปลาไหลปลาไหลก็ดิ้นรนให้หลุดจากคมเขี้ยวงู
ชาวบ้านก็เอาไม้เขียดูพยายามจะช่วยปลาไหลให้พ้นจากปากงู
ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกย้อนลงน้ำ

ไม่เคยพบเคยเห็นอะไรมาก่อนแบบนี้เลย
แล้วดันมางับกันริมบ่อน้ำผุดที่เป็นทางพญานาคด้วย
แม่แม่แม่ ทิศเป้ก็เลยเอามาให้ดูครับ